ภายในร้านเนี่ยไปพบกับนางสาวอารยาทวีเงินอายุยี่สิบห้าปี
เป็นพนักงานของร้านยืนรอให้การกับตำรวจนะคะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้เธอบอกว่าสักประมาณเก้าโมงครึ่ง
กับเพื่อนพนักงานอีกสองคนกำลังประชุมกันอยู่ในร้าน
ลักษณะของประตูหน้าร้านเปิดไว้เพียงครึ่งเดียว

แล้วก็มีคนร้ายเป็นชายอายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีค่ะ
เข้ามาใช้อาวุธปืนไม่ทราบขนาด
จี้บังคับให้ยกถาดบรรจุทองซึ่งอยู่ในตู้โชว์ออกมา
เธอก็เลยตอนนั้นรวบรวมสติค่อยหยิบแหวนทองวงละหนึ่งสลึง
ทยอยส่งให้กับคนร้ายทั้งหมดสิบเอ็ดวงเพื่อถ่วงเวลาคนร้าย
พอคนร้ายได้แหวนแล้วนะคะก็หลบหนีไป
คนร้ายเนี่ยก่อเหตุใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีค่ะ
รวมทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไปสักประมาณ เก้าหมื่น บาท
โดยคนร้ายหลบหนีไปทางบันไดเลื่อนขาขึ้น
วิ่งย้อนลงไปที่ชั้นหนึ่งออกไปทางประตูลานจอดรถของห้าง
ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนของคนร้ายที่จอดอยู่นะคะ
หลบหนีไปทางถนนรัฐนาธิเบศฝั่งขาออกมุ่งหน้าสะพานพระนั่งเกล้า
ทีนี้ลักษณะพฤติการของคนร้ายน่าจะเตรียมการมาก่อน
เพราะเรามีโอกาสไปพูดคุยกับพนักงานร้านขายเสื้อผ้า
คุณจตุพรกลัดเจริญอายุสี่สิบสองปี
ร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านทอง
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยคนร้ายที่ก่อเหตุจี้
ทรัพย์ร้านทองเนี่ยได้ทำทีเข้ามาสอบถามราคาเสื้อที่ร้านเธอก่อน
แต่ลักษณะคือไม่ได้ตั้งใจมาซื้อหรอกค่ะ
เหมือนจะมาชวนคุยเพื่อรอเวลาเพื่อถ่วงเวลา

จากนั้นคนร้ายก็เดินออกจากร้านของเธอไป
แล้วอ้อมไปที่ร้านทองก่อนที่จะไปก่อเหตุอะค่ะ
หลังร้าน แล้วตอนนั้นห้างเออเหมือนเหมือนร้านทองยังไม่เปิดเหมือนเขามารอเวลาใช่ไหม เปิดครึ่งหนึ่ง ใช่ร้านทองจะเปิดครึ่งหนึ่งแต่ว่ายังเรียงของไม่เสร็จกำลังเรียงของเพิ่งจะเปิดเพราะ ร้านทองก็เปิดพอๆ พร้อมๆกัน เปิดครึ่งหนึ่ง พูด เขาพูดสำเนียงแบบคนคนภาคไหนอะ คนภาคเสียงไม่เหน่อไม่อะไรใช่ไหมกลางๆไม่เหน่อไม่ อะไร
ทีนี้ไปพูดคุยกับพลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชรมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีนะคะ

สั่งการให้ตำรวจสืบสวนจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็สืบสวนภูทรรัฐนาธิเบสนะคะ
แบ่งหน้าที่กันทำเร่งติดตามตัวคนร้าย
ซึ่งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางพบว่า
คนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดง

แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าผู้ครอบครองเป็นใคร
มาจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
มาตามถนนติวานนท์เลี้ยวขวาผ่านแยกแคราย
เข้าถนนรัฐนาธิเบสผ่านหน้าสพรัฐนาธิเบศ
ก่อนที่จะไปก่อเหตุจี้ชิงทอง

คนร้ายได้หลบหนีไปตามถนนรัฐนาธิเบศ

เข้าสู่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
คาดว่าคนร้ายใช้เส้นทางนี้แหละค่ะ
เพื่อหลบหนีการติดตามจับกลุ่มตัวของตำรวจ
เพื่อย้อนกลับไปที่พักย่านปากเกร็ด
แต่ว่าล่าสุดตำรวจไปที่พักแล้วนะคะ

แล้วก็มีการไปตรวจสอบทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่คนร้าย
ใช้หลบหนีล่าสุดทราบชื่อแล้ว
ครอบครองเป็นเจ้าของร้านติดตั้งเต็นต์ผ้าใบ

แต่ว่าปัจจุบันกิจการได้ถูกปิดไปแล้ว
แล้วก็เนื่องจากว่าเจ้าของร้านไม่มีเงินจ่ายลูกน้อง
ทำให้ลูกน้องต้องยึดรถจักรยานยนต์คันนี้ไปในที่สุด
ตอนนี้ตำรวจพยายามที่จะติดตามตัวผู้ต้องสงสัยอยู่นะคะ